รื่องของโควิดกันหน่อยไปลอยกระทงกันย้ำแบบ
นี้โควิดยังคงมีอยู่นะฮะต้องระวังกันด้วย
เพราะว่าล่าสุดมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอท้อง

โควิดเธออยู่คนเดียวทำให้ทางด้านของเพจสายใหม่ต้องรอด
ต้องไปช่วยเหลือเธอเพราะว่าเธอจะคลอดลูกในห้องนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองห้าทุ่มครึ่งนะครับ
นายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ช่วยสอสอเขตสายไหม
พร้อมกับทีมโควิดสายใหม่ต้องรอดไปช่วยหญิงวัยสามสิบเจ็ดปีแล้ว
เธอท้องเก้าเดือนน้ำคร่ำไหลแล้วอะ เดินแล้วอะ
คลอดแล้วน้ำเดินแล้วแล้วติดโควิดด้วยนะครับ
นะฮะแล้วเธอมีไข้รุนแรงมากเลยนะฮะ
ผู้หญิงท้องแก่คนนี้อยู่ในห้องเช่าคนเดียวข้างตลาดทรัพย์สมบูรณ
อนเมืองกรุงเทพถามว่าทำไมอยู่คนเดียวท้องแก่ขนาดนี้
ก็สามีกับลูกอีกสองคนก็ติดโควิดนะฮะค่ะ
ก็เอาตัวสามีกับลูกไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล
ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเธอก็อยู่ที่ห้องนี้คนเดียวนะฮะ
จริงแล้วท้องนี้เป็นท้องที่สามแล้วฝากคันไว้กับโรงพยาบาลภูมิพล
แล้วกำหนดคลอดเนี่ยคือ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนแต่เมื่อคืนน้ำเดิน
ทำยังไงดีโควิดก็เป็นลูกก็จะคลอดก็เลยประสานไปที่เพจ
สายใหม่ต้องรอดให้มาช่วยนะทีมแพทย์ทีมกู้ภัยก็ต้องใส่ชุด
โรงพยาบาลภูมิพลซึ่งเธอเองก็ฝากท้องฝากครันเอาไว้นะฮะ
แล้วก็ติดตามเคสนี้ให้ปลอดภัยทั้งคุณแม่คุณลูกนะครับ
ทีนี้มาดูที่เรื่องของตัวเลขโควิดประจำวันกันหน่อย
นี่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติดเชื้อเพิ่ม
ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมา หกพันห้าร้อยเก้าสิบห้า รายเสียชีวิต ห้าสิบสาม ศพด้วยกันนะครับ
ก็เป็นตัวเลขเรื่องของโควิดนะฮะอันนี้เป็นตัวเลขของวัคซีนมาดูกันหน่อย
ภาพรวมของเมื่อวานนี้นะสิบเก้าพฤศจิกายนรวม ห้าแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด โดสด้วยกัน
นะเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเข็มสี่ก็เพิ่มขึ้นมาเข็มสองเพิ่มมาเยอะหน่อยสามแสนสี่
อันนี้ก็เป็นภาพรวมส่วนยอดการฉีดสะสมจะเป็นไปตามเป้าที่วางเอาไว้หรือเปล่า
นี่ตอนนี้ แปดสิบแปด ล้านโดสแล้วเหลืออีก สี่สิบสอง วันเป้าหมาย หนึ่ง ล้านโดสนะฮะ
ก็เฝ้าติดตามอยู่ว่าจะครบจะทันหรือเปล่า ใช่ครับ